สวัสดีค่ะคุณผู้ชมไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์นี้อยู่กันกับเชอรี่นะคะวันนี้
เชอรี่ไม่ได้มาสวยคนเดียว เพราะว่าพาเพื่อนสวยๆมาด้วยอีกหลายคนเลย
แต่จะต้องบอกว่าเป็นนางงามที่ตกรุ่นแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ เรา

พันสิบห้า
เอาเล่าหน่อยสิว่าใครไปไหนมาบ้าง

ตาไปเป็นปี จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะ ยังทำงาน
กันอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละ เอาเล่าหน่อยซิว่าใครไปไหนมาบ้าง อาสาวบิงบองก่อนดีกว่า ไปได้ตำแหน่งอะไรระดับโลกมาคะเล่าให้ฟังหน่อย ค่ะ
แต่ว่ามีโอกาสได้ไปประกวดต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ

ก็เป็นความสวยค่ะที่ไม่นอกจากจะสวยจากภายนอกแล้วเนี่ยก็ต้องสวยจากภายในด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็คือต้องลำไส้ไส้ติ่งตับไต อ่าก็สวยหมด
คือนิสัยสวยว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะมี เอ็ม วี เพลงรักเองเออเองค่ะ ก็กำลังจะถ่าย
เหมือนบางคนเนาะคิดเองเออเองก็มี อันนี้รักเองเออเองนะคะส่วน
ข้างๆน้องวิปครีมเป็นไงบ้าง ตอนนี้เปิดร้านทำผมเป็นของตัวเองหรือยังคะ ร้านมีอยู่แล้วค่ะเป็นร้านของคุณแม่อยู่แล้วค่ะแต่ตอนนี้ก็
ลังศึกษาอยู่ค่ะ เรียน ศึกษาดูงานไม่ได้ศึกษาดูใจเหมือนสาวศักดิ์สิทธิ์สินทวีนะคะ ใช่ค่ะ
ศศิเองก็ happy เรื่องงาน แต่ที่เหมือนจะเดินหน้ามากกว่าเรื่องงานคือเรื่องหัวใจ
แล้วมั้งหรือว่า หนูว่าไม่แอบแล้วแหละ เปิดตัวขนาดนี้ก็คบกับอาร์ตก็ ก็ดูแลกันดีค่ะหญิงสี่กับอาร์ตก็ดูแลกันก็ happy เพื่อน happy เราก็ happy
เอาว่าคนนี้คนนี้หวานใจเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆไฟเขียว

ก็ถือว่าเขาแสดงความจริงใจออกมาจริงๆ
แล้วก็เราคบกันโดยที่พ่อแม่แล้วก็ครอบครัวของเราทั้งสองฝ่ายเนี่ย

ผ่านไปเป็นปีต้องถามหน่อยว่าความสนิทสนมเนี่ยยังกลมเกลียวกันเหมือนเดิมไหมตอนเหมือนตอนประกวดหรือเปล่า เหมือนค่ะทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันเพราะว่าเรามีบางงานที่เราได้เจอกันค่ะแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีแชทมีคุยกันตลอดค่ะใช่ อืมใช่
ได้ปะ
เอามากันที่ต้องบอกว่าคนนี้ standard เขาสูงจริงๆคุณผู้ชม เขาเป็นอดีตผู้ประ อืม

แล้วตอนนี้เขาก็เป็นพิธีกรหน้าใหม่ไฟแรงด้วย เป็นไงคะตอน นี้ ค่ะ ก็ ค่ะก็ล่าสุดก็เพิ่งจะได้เอ่อบัตรผู้ประกาศค่ะก็ไปอบรมมาแล้วอืม
ก็มีถ่ายรายการอยู่บ้างค่ะตอนนี้ค่ะ

ใช่ไหมคะ คนอีกคนหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือ

อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยเล่าวีรกรรมของน้องใหม่นิดนึงค่ะ ค่ะ
วีรกรรมของน้องใหม่แบบน้องเชอรี่เหรอคะ อ๋อใช่ค่ะ

เป็นคนนิ่งสุขสุขุมในบางมุมค่ะ

ที่เราโดนกดดันใครอยากจะให้พูดถึงสักนิดนึงค่ะ เริ่
เหมือนแบบพี่เชอรี่ไปกินรังต่อรังแตน

ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วหนูแบบไปไม่เป็นเลยอะแล้วหนูตอบไม่ทันแล้วพี่เชอรี่ก็ใส่คำถาม

ขี้แยดราม่าอยู่นั่นน่ะ
เอะอะก็ร้องไห้ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องไห้

หลายคนมองว่าว่าที่ร้อยตีหญิงของโบนัส
คือคนที่เข้มแข็งแต่ท้ายที่สุดแล้ว

บวกเปียกที่สุดใน๑๒คนเขาว่าเราว่าอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
แต่สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าตัวหนูร้องไห้ หนูร้องไห้เพราะความไม่มั่นใจมากกว่า
แต่ถ้าถามว่าณตอนนี้หนูมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนหนูมีความมั่นใจมากค่ะ
แล้วหนูคิดว่าว่าคำว่าว่าที่ร้อยตรีอะค่ะ ก็เจ็บได้ร้องไห้เป็น
แต่ทุกครั้งหนูก็คิดว่าคำว่าว่าที่ร้อยตรีเป็นเหมือนคำที่ทำให้ตัวหนู
ดิฉันเสียวสันหลังว่ากลัวจะตกงานมากๆเลยนะคะ
ผลงานน้องดีกันมากเลยนะได้ติดตามกันแน่นอนในวงการบันเทิง
และตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่านางงามน้องใหม่ของเราก็มาแล้ว
สองพันสิบหก นางงามรุ่นพี่ๆ อย่างพวกเราขนลุกรู้สึกสะเทือนใจกันบ้าง
ที่จะต้องอำลาตำแหน่งกันแล้ว

ก็รู้สึกเหมือนใจหายมากกว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จริงๆเราก็อยากอยู่ตำแหน่งนี้น
อยากจะอยู่ในวงกรุ่นนี้นานใช่ไหม
แต่จริงๆมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะยังมีรุ่นน้องที่เขาก็มีความฝัน
อยากจะเป็นนางงามสานต่อเอ่อเวทีเราเหมือนกันค่ะ ก็ยังไง
อยากให้น้องๆรุ่นหลังสู้ๆทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่มากกว่า

ก็มีความสามารถแล้วก็มี character ที่ต่างกันเหมือนปีเรา
ก็สวยต่างกันนะคะ
เป็นนางงามรุ่นพี่อย่างพวกน้องๆแล้วเนี่ย
ต้องมีการไป train ให้รุ่นน้องอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ?

ในการสอนเดินแบบชุดว่ายน้ำ

มีการสอนพูดด้วยถ้าถ้าถ้าถ้ามีนะ
จะมาในสายโหดแบบพี่หรือเปล่า
โอ๊ยไม่ค่ะคุณเพราะว่าไม่ใช่บุคลิกอย่างนั้นจริงๆค่ะ

ก็คงสอนตามสไตล์การเดินของศิ
ว่าทำยังไงให้น้องๆเขารู้สึกมั่นใจในตัวเอง
รู้สึก proud ตัวเองบนเวทีอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
น้องปิงปองช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยว่า
การที่เราจะทำให้คนประทับใจ

ปองคิดว่าโอกาสของเราเนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะ
ในเมื่อมันมีแล้วเนี่ยเราควรที่จะทำมันให้เต็มที่

แค่นั้นก็คือทำให้ทุกอย่างสามารถที่จะ
เปล่งประกายออกมาจากตัวจากตัวเราอะค่ะแค่เรามีความมั่นใจค่ะ อะรออะไร ปรบมือสิคะรอ อะไร ขอบคุณมากค่ะทุกคน ก่อนที่จะรู้สึกอยากเบือนหน้าหนีกันไปมากกว่านี้ ไม่ใช่ อยากจะอยู่กับน้องๆนานๆด้วยความคิดถึงนะ
คุณผู้ชมแต่ว่าทิ้งท้ายกันไปด้วยความสวยความงามของ
ปล่อยให้รุ่นเก่าเขาประดับวงการบันเทิงกันไปแบบนี้

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ